คะวันนี้เนี่ยตำรวจสพวังกะพีจังหวัดอุตรดิตถ์
ได้รับแจ้งนะคะว่าพบศพคนเนี่ยโอ้โหตัวไหม้เกรียมทั้งตัว
อยู่ในห้องน้ำในปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่ง
น้ำมันนี้ร้างมาเป็นสิบปีแล้วครับและที่โอ้โหมันน่าประหลาดใจก็คือ
ที่ตำรวจไปพบศพก็เพราะว่ามีนักปฏิบัติธรรมคนหนึ่งอืม
เขาบอกว่าเขานั่งวิปัสนาแล้วกระแสจิตเขาเห็น
เห็นมีเท้าดำสองข้างเนี่ยนะโผล่ออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็พื้นเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีคนมาบอกเขาว่าเขาถูกฆ่า
ศพอยู่ในห้องน้ำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เขาก็เลยไปบอกเพื่อนอีกคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยกัน
ออกแบบนั่งรถตามหาปั๊มน้ำมันร้างอะแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็เจอศพเชื่อไหมล่ะแล้วปั๊มนี้ร้างมาเป็นสิบปี
ดูดูนี่ฮะเขาบอกเป็นพื้นสีน้ำเงินที่เขาเห็น
เออแล้วกระเบื้องของห้องน้ำมันออกสีน้ำเงิน โอ้โห สีน้ำเงินจริงจริงดูสิ
แล้วตามหาก็เจออย่างเงี้หรอ อืม เจอจริงจริงขนลุกไหมล่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะตำรวจสภ.วังกะพีได้รับแจ้ง
จากตำรวจประจำป้อมยามบ้านดงช้างดีว่าไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกเผาจนไหม้เกรียมเลยนะคะอยู่ในห้องน้ำปั๊มร้าง
ถนนสายพิศนุโลกเด่นชัยทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ด
หมู่แปดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสภาพศพนะคะ
นั่งพิงผนังห้องน้ำเท้าเหยียดมาทางประตู
ปลายแขนกับขาขาดหายไปเพราะว่าถูกเผานะคะ
ร่างกายส่วนอื่นเนี่ยเนื้อด้านนอกถูกเผาจนเป็นสีดำหมดเลยค่ะ
บางช่วงเห็นไปถึงกระดูก ด้านบนเพดานห้องน้ำมีรอยควันนะคะ
ศพถูกพบในห้องน้ำห้องที่สี่ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้
มีห้องน้ำทั้งหมดสิบห้อง หน้าห้องน้ำมีรองเท้าแตะสีดำหนึ่งข้าง ครับ
มีโทรศัพท์มือถือที่พังแล้วอะค่ะเครื่องหนึ่ง
ไม่มีเอกสารอะไรเลยที่จะบ่งบอกได้ว่าผู้ตายเป็นใคร อืม
นอกห้องน้ำมีต้นไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะคือรกไปหมดแล้วอะ
เพราะว่าปั๊มเนี้ยเป็นปั๊มร้างเป็นปั๊มเก่าทิ้งร้างมาเป็นสิบปี โอ้โห
แล้วคนที่นั่งสมาธิเขาบอกว่าเขาเห็นนะคะชื่อว่านายเกียรติศักดิ์เพียรขุนทศ
อายุสามสิบปีนะคะ เขาเป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่ร้อยสามทับสอง
หมู่สองอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นายเกียรติศักดิ์เล่าให้ฟังว่าเขาชอบนั่งวิปัสสนา
แล้วกระแสจิตเขาเห็นเห็นเท้าสีดำสองข้างในห้องเล็ก
ห้องนี้เนี่ยพื้นขัดเงาสีเข้มเหมือนกับสีน้ำเงินมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูก ฆ่า ที่ปั๊ม น้ำมัน ร้างแห่งหนึ่ง ติดถนน ใหญ่ ทำไมถึง เห็นว่ามีศพอยู่ ที่ ปั๊มร้างฮะ อื
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้นักปฏิบัติธรรมอีกคนนึงที่เขาสนิทกัน
ก็เลยชวนกันขับรถหาปั๊มร้างจนเจอ
เข้าไปในปั๊มได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็เจอศพจริงก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เกิดจากที่ทำสมาธินี่แหละครับ
แล้วก็ในช่วงที่มันลอย จิตมันลอยออกไปเนี่ยครับก็
ก็มาเจอที่แห่งหนึ่ง
ซึ่งก็ในความรู้สึกก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน
แต่เนี้ยเราก็เข้ามาเข้ามาในที่แห่งหนึ่ง
แล้วก็พยายามเดินสำรวจแล้วมันต้องมีอะไร

จึงเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็
ปรากฏมันเป็น มันเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
พอเข้าไปแล้วไล่ดูไปเรื่อยเนี่ย
ก็มาก็มาเจอห้องหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะแบบเดียวกัน
ในนั้นมันก็ ก็จะเป็นคล้ายๆปูกระเบื้องขัดเงา
อย่างนั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจสีแต่สีเข้มๆ
พอพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย จะชะโงกหน้าเข้าไปเนี่ย
กลิ่นมันก็มาแตะจมูกเรา

ผมก็เลยจะชะโงกเข้าไปมองในในในห้องนะครับ
ในนั้นก็จะเห็นเป็นเป็นเป็นแค่ขาโผล่มาเหมือนลักษณะอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราก็รู้สึกกลัวก็อยากที่จะออกออกจากสมาธิมา
แล้วผมก็รู้สึกเหมือนใจไม่ดีเหมือนตกไปใจตกมันไปตะตุ่มนะครับ
แต่เขาบอกว่าเขานั่งวิปัสนาเป็นประจำ

แล้วมันตรงตามที่เขาเห็นจริงจริง คือไปเห็นแบบ

แต่ว่าเขาก็ตอนนั้นเขาก็ออกมาก่อนออกจากสมาธิก่อน
ทีนี้ค่ะนายกิติศักดิ์เขาบอกว่าเขาไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับแม่ขาว
ซึ่งก็คือนางน้ำเย็นแก้วพันธ์อายุเจ็ดสิบเก้าก็เป็นนักปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะนะ
อยู่ที่วัดพระแท่นก็เลยตั้งใจว่าจะออกตามหาตามสถานที่ที่แบบกระแสจิตเขาเห็น
แล้ววันนี้เป็นวันพระพอดีก็ไปตักบาทไปทำบุญชวนกันออกมา
คนนะคะเขาก็ออกกันมาตั้งใจจะไปไล่ดูไงสถานที่รกร้างริมถนนใหญ่
ตามที่เห็นในสมาธิก็ไล่จากอุตรดิษฐ์จนพิศนุโลก
ก็เลยคิดว่าสถานที่ที่เขานั่งสมาธิแล้วเห็นเนี่ยน่าจะมีคนเข้าออกเยอะ
อาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้แต่พอขับรถไปถึงปั๊มน้ำมัน
ก็บอกคนขับว่าตรงนี้แหละไม่รู้ไม่รู้อะไรโดนใจ
อะให้บอกคนขับรถว่าจอดตรงนี้แหละ ที่ปั๊มนี้แหละเนี่ย โอ้โห

พ่อเดินนำลงมามีคุณยายนะครับแล้วเดินผมตามลงมา
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อก็บอกว่าได้กินแล้ว
ยายก็บอกได้กลิ่นแล้วก็เลยนำไปผมก็ออกมาเดินคนที่สามหลังท้าย
พ่อเขาก็เลยว่าให้ยายเดินมาก่อนยายก็เดินไปชะโงกดูทีละห้อง
ที่นี่ใช่ไหมน้องที่เห็นอย่างนั้นนะครับ
พอไปเสร็จแล้วก็ชะโงกชะโงกไปยายเขาเข้าไปเห็นยายก็เลยบอกว่า
โอ้โทรทั้งเห็นแล้วเห็นแล้วนั่งอยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไปบอกตำรวจกัน

จริง นักข่าวของเราก็เลยต้องถามนายเกียรติศักดิ์อะค่ะว่าครับ
เวลานั่งสมาธิแล้วเห็นอะไรแบบนี้บ่อยหรือเปล่า
นายเกียรติศักดิ์บอกว่าเห็นเป็นครั้งคราว
แต่ช่วงหลังเห็นอะไรแบบนี้บ่อย
แสดงว่านั่งจนจิตแบบอาจจะสัมผัสได้มากขึ้น
ทีนี้ทางตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบนะคะพันธุ์ตำรวจเอกฉัตรวัชระพงวาด
ผู้กำกับสพวังกะพีก็ไปตรวจสอบที่ห้องน้ำที่พบศพนะคะ
รู้แค่ว่าผู้ตายเป็นเพศชายยังไม่รู้ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ส่วนสูงเท่าไหร่ตายมากี่วันแล้วอันนี้ยังบอกไม่ได้จริง
ก็ต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งสืบหาข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
ใครที่คิดว่าจะมีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงหายไปนะครับ
ก็ลองติดต่อดูนะครับที่สพวังกะพีนะฮะหรือว่าจะทางด้านของพิศนุโลกก็ได้นะครับ